ฮือฮาเพราะว่าปกติน้ำท่วมเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วไง
บางทีรถจมครึ่งคันกรุงเทพอาจจะไม่เท่าไหร่

ชาวเน็ตแห่แชร์กันเยอะเขาเปลี่ยนภาษณะค่ะ

ไปดูซิว่าเขาใช้เรือประเภทไหนกันค่ะ

มีมอเตอร์เสียงดังกว่ารถด้วยนะคะ

ของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีนะคะ

เรือแล่นได้ตามท้องถนนนะคะ
งหน้ารถยนต์ที่เคลื่อนตัวออกไปอย่างช้า
จากระดับน้ำยังคงสูงอยู่ในบางพื้นที่
แล้วก็เรือมีความคล่องตัวสูงกว่าค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีภาพอีกมุมหนึ่งนะคะ

แล่นอยู่บนถนนในจังหวัดเพชรชบุรีด้วย
เช่นเดียวกันแปลว่าไม่ใช่แค่ลำเดียว
แล่นกันหลายลำเลยทีเดียวนะคะ

สร้างความประหลาดใจให้กับผู้พบเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ
ทั้งชาวบ้านผู้ที่ใช้รถที่อยู่ในเหตุการณ์

เพราะปกติหลายพื้นที่ถ้ามีน้ำท่วมขัง
ก็มักจะเห็นภาพการใช้เรือแต่เป็นเรือพาย

แต่ครั้งนี้เป็นเรือหางยาวค่ะ

เนื่องจากการเบรกมีขั้นตอนแตกต่างจากรถยนต์
แล้วก็ใช้ระยะทางมากกว่าในการเบรกค่ะ
แล้วคนคงถามน้ำลึกขนาดที่จะใช้เรือ

ซึ่งตอนนี้นะคะหลายจังหวัดในภาคใต้

ก็เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลากว่า ห้า วัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ประกอบกับน้ำทะเลหนุนสูงค่ะ
ส่งผลให้แม่น้ำเพชรบุรีเกิดน้ำล้นตลิ่ง

อำเภอเมืองเพชรชบุรีแล้วก็อำเภอบ้านแหลม
รวมไปถึงถนนเพชรเกษมบางช่วงด้วยนะคะ
ซึ่งถ้าไม่มีฝนตกลงมาซ้ำหรือน้ำทะเลหนุนสูง
ก็คาดว่าน่าจะระบายน้ำลงทะเลได้เร็วขึ้นค่ะ